ท่านผู้ชมครับจำเรื่องราวของลุงหมกได้ไหมฮะ
ลุงหมกเนี่ยอายุหกสิบหกปีบ้านแกอยู่ที่สระบุรีนะ
แกพิการขาซ้ายเนี่ยขาดนะครับต้องตัดขาซ้ายทิ้งเคยประสบ
คือที่ของบ้านแกเนี่ย มีอยู่ประมาณหนึ่งงาน นะ นี่นะฮะ
ก็ไม่ถึงร้อยวาประมาณสักสี่ไร่มีหนึ่ง เนี่ยมีหนึ่งไร่มีสี่งานเนี่ยนะฮะแล้วทุกวันนี้แกต้องขึ้นอย่างเงี้ย
ถามว่าเกิด อะไรขึ้นนี่บ้านที่อยู่ข้างในนะ คือพื้นที่บ้านทั้งหมด เนี่ยมันมี กำแพงขึ้นมาล้อมรอบ ชัดครับเขาทำอันนี้เหรอลุง
เพราะว่ามีโรงฆ่าสัตว์ของเทศบาลเมืองสระบุรีเขามาตั้งตรงนี้
มีที่ที่เป็นกำแพง จากการกั้นที่เวียนคืนของกรมสรรพวุธทหารบก
มีที่ของเอกชนของชาวบ้านเขามาซื้อที่
ก็เป็นที่โฉนดของเขาเขาก็กั้นกำแพง
บ้านแกก็เลยอยู่ตรงกลางเหมือนเป็นไข่แดง
นี่ฮะ แล้วมันไม่มีประตูเข้าออก
ก็เลยต้องใช้บันไดพาดอย่างนี้แล้วก็ปีนเข้าปีนออก
นี่ฮะโอ้โหแกบอกเป็นอย่างนี้มาสี่ปีนะครับท่านผู้ชมครับ
คือปกติก่อนหน้านี้ตอนที่โรงฆ่าสัตว์ของเทศบาลเมืองสระบุรีมาตั้งตรงนี้
แล้วก็มีกำแพงเนี่ยลุงหมกบอกว่าตอนแรกเขาก็ทำประตูเอาไว้ให้นะ
แกก็เดินเข้าเดินออกนะแล้วก็จะมีรถอยู่ข้างนอกคันนึง
เป็นจักรยานยนต์สำล้อโยกอะนะไม่ใช่จักรยานยนต์เพื่อเอาไว้ไปซื้อข้าวซื้อของนะครับ
แต่อยู่ดีเนี่ยเขาปิดประตู อ่านี่ประตูตรงนี้นะฮะอยู่ดีๆปิดประตูนะครับ อืม
แต่วันนี้เนี่ยมีประตูแล้ว อ่าอันนี้คือภาพวันนี้ใช่ไหม
อันนี้คือล่าสุดวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ลุงหมกได้ประตูแล้วนะครับ
นายสิริชัยวันคำอายุหกสิบหกปีนะครับ ที่บ้านอยู่ติดกับ โรงฆ่าสัตว์ของเทศบาลเมืองสระบุรี
กำแพงสูงตั้งสี่เมตรเนี่ยนะฮะ วันนี้ไม่ต้องใช้ไม้เท้าพยุงแล้วก็ปีนขึ้นลงบันไดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่อย่างนั้นปกติเนี่ยโอ้โหทุลักทุเลเหลือเกินกว่าจะปีนเข้าปีนออกได้ ค่ะ
เข้าบ้านตัวเองแล้วก็ออกไปข้างนอก วันนี้ลุงหมกที่เราไปเจอ ก็สีหน้ายิ้มแย้มสดชื่นขึ้นนะครับ
แล้วพาทีมข่าวของเราไปดูประตูเหล็กตรงนี้ หลังจากที่เป็นข่าวขึ้นมาเนี่ย
ทางเทศบาลเมืองสระบุรี เลยมาทำให้ทุบกำแพงออกแล้วเอาประตูเหล็กที่เปิดปิดแบบนี้เนี่ย
มาให้ลุงหมกได้ใช้เดินเข้าออกไม่ต้องปีนรั้วอีกต่อไป ไม่ต้องปีนข้ามกำแพงอีกต่อไป
ลุงหมกพาไปดูในบ้านนะครับ บ้านเป็นไม้นะฮะพื้นไม้กระดานยกสูง หลังคามุงด้วยสังกะสีชัดครับ
สภาพก็ผูกพังแล้วล่ะไม่มีฝาบ้านนะ มีไฟเล็กติดอยู่ดวงหนึ่ง
ห้องน้ำคุณลุงก็สร้างเอาไว้ที่หน้าบ้าน กลางพื้นที่โล่ง
ลุงหมกบอกว่าประตูเหล็กเนี่ยเพิ่งทำเสร็จวันนี้เลยนะ
ดีใจมากที่สามารถมีประตูเดินทางเข้าออกได้สะดวก
ไม่ต้องปีนบันไดข้ามกำแพงแล้วมันเสี่ยงกับการที่จะตกลงมา
แล้วก็จะอยู่ที่นี่ตลอดไปนะฮะ
แล้วก็ฝากขอบคุณไปยังนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสระบุรีที่เข้ามาช่วยเหลือดูแลตรงนี้ด้วย
จะได้ไม่ต้องลำบากในการปีนข้ามกำแพงอีกต่อไป
ดีใจครับ ผมดีใจมากครับ ขอบคุณคณะท่านนายกเทศมนตรี ทุกคู่ทุกคนครับ
ที่ให้ความร่วมมือมาช่วยผมครับขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ
ตอนนี้ก็สะดวกแล้วเนาะลุงเนาะ สะดวกครับ ดีขึ้นมากเลยครับ
ไม่ต้องปีนแล้วนะ ไม่ต้องปีนครับ ผมต้องขอขอบคุณครับ
ขอบคุณทางไทยรัฐทีวี ที่ช่วยสนับสนุนให้ผมได้มีช่องทางได้ออกครับ
สะดวกขึ้นมากครับ ขอกราบขอบพระคุณ ทุกทุกท่านทางทีวีครับ ขอบพระคุณครับ
แกก็จะได้เดินทางเข้าออกสะดวกหน่อย ครับ ครับ ใช่ค่ะโอ้ โหไม่อย่างนั้นลำบากมากค่ะ